เริ่มกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นการเตือนภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่าที่ร้านข้าวต้มที่อำเภอเสนาค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่าถูกคนร้ายเข้าไปขโมยของหลายครั้ง
แล้วล่าสุดก็จับตัวเอาไว้ได้แล้วโดนซัดน่วมเลยค่ะคุณอรัชพรนะคะ
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยอาศัยความไวหลบหนีไปได้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เนี่ยค่ะนี่เป็นกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้ช่วงคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
กลางดึกเลยค่ะร้านข้าวต้มร้านนี้ชื่อว่าร้าน
รุ่งอะอะอ๋อนี่ชื่อร้านชื่อร้านรุ่งอะอะนะคะ
แล้วก็เจอเลยนะคะที่อำเภอเสนาคือที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยก็คือคุณอ้นเจ้าของร้าน
คุณอ้นเนี่ยจริงแล้วเป็นกู้ภัยนะคะ คุณอ้นคือคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อใช่ไหมคะ
คนที่ใส่เสื้อเนี่ยเขาเข้าไปแล้วเจอพอดีนะคะเจอคนร้ายพอดีค่ะ
คือคนร้ายเนี่ยเดินตอนแรกเขาบอกว่าดุ่มมารอหน้าร้านข้าวต้มก่อน
สบโอกาสก็เข้าไปในร้านนะคะแล้วพี่อ้นกับภรรยาเนี่ยซุ่มอยู่พอดี
พอเห็นมาปุ๊บเนี่ยเข้าไปดึงเสื้อโจรก็แม่ไม้มวยไทยเลยค่ะนี่นี่ตอนแรกตอนที่มา
กล้องนี่จับภาพเอาไว้ทำให้เราสามารถประติดประต่อได้เลยนะคะ
เนี่ยค่ะ พอเจอกับเจ้าของร้านเนี่ยก็ต้องเจอทั้งศอกทั้งเข่าทั้งหมัดนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยก็ถอดเสื้อที่ตัวเองใส่มาค่ะ
แล้วกระโดดหนีไปได้ค่ะ ใช่เนี่ยค่ะอ๋อเพราะเขาดึงเสื้อเอาไว้
แต่คุณอ้นนี่ก็เนี่ยเห็นไหม จัดการซะน่วมเลยค่ะอืม
คือหลังจากเกิดเหตุทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะก็ตามจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะ
ไปพูดคุยกับคุณอ้นค่ะคุณสิริวัฒน์พันนิคมนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยโอ้โหคือเจอกันตัวแบบนี้นะคะ
ถ้าคนร้ายวันนั้นเอาอาวุธมาด้วยเนี่ยลำบากนะคะ นะคะอันตรายนะคะ อันตราย
คุณอัชรพรเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือดตกยางออกขนาดไหน
โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากแต่เขาบอกว่าก็นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกอะค่ะ
เขาเจอแบบนี้มาหลายครั้งแล้วดูสถิติหน่อยแล้วกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราทำมาให้ดูเขาบอกสองเดือนที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบเก้ากันยากับวันที่ห้าตุลา
คนนี้ค่ะคนเดียวกันเข้ามาขโมยของไปแล้วสองครั้งอืม
ตอนนั้นเอามือถือไปสองเครื่องแล้วก็พวกของกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เอาไปนะคะ
วันที่สิบพฤศจิกาที่ผ่านมานี่แหละคนเดิมเลยค่ะ
ขโมยของที่ร้านอีกส่วนใหญ่จะเป็นของกินนะคะ
พวกของแกล้มเหล้าอะไรที่มันหยิบง่ายก็เอาไป
ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็กลับมา
แต่ว่าครั้งนี้มาเจอเจ้าของร้านมาเจอคุณอ้นซะก่อนนะคะ
เนี่ยค่ะดูลักษณะของคนร้ายรายนี้หน่อยก็คือรูปร่างผอม
ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ
เราก็ต้อง ออกไป
สู้เขาก่อนประมาณนั้นครับครับก็คือมีการต่อสู้กันแต่เขา
เขาไม่ได้ไม่ได้แบบกระทำทำร้ายอะไรผมหรอก
แต่ตอนแรกเนี่ยเขาเหมือนจะสู้พี่มาตอนแรกเลย
ขัดขืนครับ ขัดขืนใช่ครับขัดขืนอ่าใช่
ผมก็ดึงเสื้อแล้วก็ทั้งต่อยทั้งอะไรอะ
แล้วเขาก็ดิ้นออกไปได้แล้วก็กระโดดกลับ
ออกตรงรั้วครับผม
คือคนเจ้าของร้านเขาเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มไงคะ
อาวุธในมือก็อุปกรณ์ทำข้าวต้มนี่แหละค่ะ

ดีนะไม่เจอมีดหั่นหมูหั่นเนื้ออะไรเข้าไปอะ นะคะ

นะคะเนี่ยค่ะตำรวจเก็บหลักฐานไว้ค่ะ
นี่คือหลักฐานของคนร้ายที่ทิ้งไว้
เสื้อสีเหลืองเอี๊ยมสีชมพู
สืบประวัติตอนนี้รู้ชื่อแล้วนะคะ
ชื่อว่าในค้อนค่ะแล้วก็ประวัติไม่ดีด้วยค่ะ
มีเคยลักทรัพย์ทำร้ายร่างกายมาหลายคดี
เพิ่งออกจากคุกมาได้สองเดือน
ตอนนี้คุณอ้นก็ไปแจ้งความที่สพเสนาแล้วนะคะ
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
ช่วงนี้ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้
ใครที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ
นี่คือหันหน้าสู้กล้องวงจรปิดเลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งต้องเตือน ใช่ค่ะ